ความคืบหน้าของคดีสำคัญต่างที่เกิดขึ้นนะฮะ
ทางด้านของตำรวจสพดอนเจดีเนี่ย
มีการนำตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุไปทำร้ายร่างกาย
เจ้าของร้านขายของชำนะฮะแล้วก็ชิงทรัพย์เข้าไป

นะหูคุณผู้ชมเจ้าของร้านนั้นโดนแทงทั่วร่างกาย
รวมทั้งที่ใบหน้าด้วยต้องเย็บถึง๑๐๘เข็ม

ก็ไปขออำนาจศาลฝากขังนะครับ
หลังจากที่เจ้าตัวนั้นรับสารภาพบอกว่าทำไป
เพราะว่าต้องการจะเอาเงินไปขอผู้หญิงแต่งงาน

แล้วก็ทำร้ายร่างกายนางสมหมายล้อมวงอายุห้าสิบห้าปี

ในพื้นที่ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอ
ดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
โดยแทงเข้าที่บริเวณใบหน้าหน้าผากลำตัวแขนขวา

มีบาดแผลนับสิบแผลตามลำตัว
คุณหมอต้องเย็บถึง๑๐๘เข็ม
เหตุการณ์มันเกิดช่วงกลางดึกของยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
ล่าสุดตำรวจก็นำตัวนายเมธีเกรดมณีอายุยี่สิบหกปีนะครับ
ผู้ต้องหาไปขออำนาจศาลฝากขัง

แล้วก็เจ้าตัวนั้นรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง
เนื่องจากว่าต้องการนำเงินนั้นไปสู่ขอผู้หญิง

สำหรับคดีนี้ครับก่อนหน้านี้มีผู้สื่อข่าวหลายสำนักได้มีการนำเสนอข่าวไปว่าตำรวจสามารถจับผู้ต้องหาได้ที่บ้านพักคนงานภายในค่ายลูกเสือพงรัฐจังหวัดกาญจนบุรี

ทางด้านของนายทวีทรัพย์ทงรักไทย
เป็นหัวหน้าวิทยากรค่ายพงรัฐยืนยันแบบนี้บอกว่า
ที่มีการนำเสนอข่าวไปในตอนต้นนั้น

เนื่องจากว่าช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
ได้รับแจ้งจากวิทยากรรุ่นน้องในค่ายลูกเสือบอกว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยนะได้มีการโทรไป
โทรไปหาเพื่อให้ออกไปรับที่บริเวณหน้าเว่นหน้าตลาด
จึงบอกให้ออกไปรับตามจุดหมายที่นัดกันไว้
จากนั้นก็มีการออกอุบายว่าจะมีการไปแวะรับเอกสารก่อนที่สพลาดย่า
หลังจากที่แวะตรงนั้นเสร็จก็มีการประสานตำรวจเอาไว้แล้วนะครับ
จึงนำผู้ต้องหาไปส่งให้ที่โรงพักเลย
ซึ่งเป็นที่มาของการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้
แล้วทางค่ายลูกเสือนั้นไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รวมถึงไม่ได้มีการให้ที่พักกับผู้ต้องหาแต่อย่างใดด้วยนะครับ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกยิ่งยศเขินอำนวยนะครับ
เป็นผู้กำกับการสพดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรี

บอกว่าต้องขอบคุณทางค่ายลูกเสือพงรัฐมากนะครับ

สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ในที่สุดนะครับ